ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างมากเลยช่างภาพ
ช่างภาพท่านหนึ่งเนี่ยประกาศตามหากล้องที่ถูกขโมยจากงานมอเตอร์เอ็กซ์โปค่ะ
เขาได้โพสต์ข้อความแบบนี้นะคะคือว่า
ใครที่ขโมยเอาไปเนี่ยเอากล้องมาคืนเขาด้วยขอแค่เอาเมมค่ะ
ขอเอาเมมโมรี่การ์ดมาคืนเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันมีภาพถ่ายงานแต่งงานของลูกค้า
ครั้งเดียวในชีวิตของคนแต่งงานแล้วเขาไปเป็นช่างภาพในงานนั้น
เขายังไม่ได้ส่งภาพนั้นให้ลูกค้าเลยเขาอยากจะได้ตรงนี้คืนค่ะ
โพสต์นี้เนี่ยมีคนช่วยแชร์ไปเกือบสามหมื่นครั้ง
หลายคนเข้ามาแสดงความเห็นใจนะอุปกรณ์ทำมาหากินก็หาย
งานของลูกค้าก็หายอีกลูกค้าก็น่าเห็นใจ ครับ
คุณทศพรสาแย้มหรือคุณออฟค่ะเป็นช่างภาพที่ถูกขโมยกล้อง
เล่าแบบนี้บอกวันที่สามธันวาคมเนี่ยตอนเช้าไปถ่ายรูปลูกค้าเป็นงานแต่งงาน
ที่ปฐุมธานีพอตอนบ่ายก็ไปมอเตอร์เอ็กซ์โปที่เมืองทอง
ช่วงใกล้จบงานสองทุ่มเนี่ยเขาก็เก็บของอยู่วางกล้องทิ้งไว้

คุณอ๊อฟบอกว่าโอ้โหตอนนั้นทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ให้ไปแจ้งความ
ก็ไปที่สนปากเกร็ดแล้วเอาใบแจ้งความ
มาขอดูกล้องวงจรปิดแล้ว เห็นภาพนี้ค่ะ ฮะ
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าเขาเดินออกมาจากจุด
ตรงที่คุณออฟวางกระเป๋าแล้วสะพายกระเป๋ากล้องของคุณออฟด้วย
เนี่ยค่ะเดินออกจากงานไป
ล่าสุดเมื่อเช้านี้คุณอ๊อฟเอาภาพนี้ไปให้ตำรวจแล้วค่ะ
ก็เอาหลักฐานไปให้ตำรวจเลยนะเนี่ยเนี่ยสะพายกล้องไปแล้ว
เป็นหลักฐานในการตามจับคนร้ายขอให้เร็วที่สุดด้วยนะ
คุณอ๊อฟบอกคนที่มาขโมยบอกว่ากล้องไม่เอาก็ได้นะ
ออกมาปุ๊บแล้วมันหายเลยก็คือผมไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนเนาะ
คือใจมันหายไปหมดเลย คือมันทำอะไรไม่ถูกอะ
แบบมันหายเราก็แบบพยายามแบบชะเง้อจะวิ่ง พยายามมาวิ่งตามรอบๆแถวนั้นแบบ
เหมือนคนแบบมันไม่รู้จะทำอะไรแบบมันไร้ทิศทางมากเลย
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ไป ถามยามถามรปภอะไรเงี้ยว่าเราเราจะทำยังไงได้บ้าง
อะไรเงี้ยตอนนี้คือผมมาแจ้งลูกค้าตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่วันแรกที่หายเลยครับ ก็คือโอ้แทบร้องไห้คุยกันเลย
ก็คือแบบ เขามีงานครั้งเดียวเนอะจัดกันครั้งเดียวหมดไปหลายบาท
แล้วแบบผมอะผมอยากได้งานจริงๆตอนเนี้ยผมอยากได้งานคืน
ลูกค้าก็เข้าใจ แล้วก็ผมก็คอยรายงานสถานการณ์ให้ลูกค้าฟังตลอดเวลา
ที่รู้ว่าหายใช่ไหมออกมาปุ๊บแล้วมันหาย
โอ้เนี่ยค่ะเข้าใจคุณออฟเลยคือมันมากมันมากกว่ากล้องไง

คุณผู้ชมเคยจำความรู้สึกตอนกระเป๋าตังค์หายได้ไหมล่ะ
นั่นคือกระเป๋าสตางค์แต่นี่น่ะโอ้โหอุปกรณ์ทำหากินแล้วงานเขาอีกอะ
คือมันเป็นความทรงจำของลูกค้าด้วยมันเรียกกลับมาไม่ได้แล้วครับ
นะคะเอาต้องฝากตำรวจแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเอาหลักฐานไปให้ถึงที่เลยด้วยนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ตามจับคนร้ายรายนี้ได้
คือถ้าก่อเหตุแบบนี้ได้ก็คงไปทำกับคนอื่นได้อีกนะคะ
เอาไปหน้าตาเฉยแบบนี้เลยนะคะ